อยากรู้นะคะว่าตกลงเลิกกันแล้วจริงใช่ไหมและก็บอกกันเลยนะคะว่าเลิกกันแล้วจริงนะคะคุณเสียดายเวลาเหมือนกัน
เพราะว่าอะไรอุตส่าห์หวานสยบเสียงกองแช่งไม่ได้พูดผิดนะก่อนหน้านี้กว่าเขาจะฝ่าฟันกันมานะคุณ
กองแช่งเนี่ยโอ้แข็งกันอยู่ถึงสามปีเลยทีเดียวมีข่าวแว่วมาแล้วว่าคู่หวานต่างวัยทั้งเมย์ทั้งเจนะคะ
คุณเมย์เนี่ยสามสิบหกแล้วคุณเจเนี่ยปีนี้ยี่สิบห้าเต็มนะฮะเบนเจอร์เพศพอดี
อาจจะมีแผนลั่นระคังวิวานะครับเพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยเคยออกปากเอาไว้ว่าเดี๋ยวขอบวชก่อน
เป็นเรื่องเป็นราวให้เสร็จก่อนแล้วคุณเจก็บวชเสร็จแล้วด้วยนะฮะ
ลั่นวาจาไว้แล้วว่าเจ้าสาวเนี่ยคงไม่ใช่คนอื่นคนไกลแล้วล่ะก็คงจะเป็นคนนี้แหละ
เมื่อสักครู่คุณเจเขาก็พูดชัดไปแล้วอันนี้เป็นภาพที่แบบเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้วนะครับ
ก็ชัดเจนว่าต้องเป็นคนนี้เป็นเธอคนนี้นะคะ
แต่ใครจะคิดคุณว่าคล้อยหลังจากการบอกรักข้ามประเทศสองวันเท่านั้นเองนะคุณ
หลายคนคงได้เห็นภาพกันไปแล้วนั่นเองนะครับ
บอกว่ารักถึงทางตันแล้วก็ยังเสียใจกันทั้งคู่
เพราะเป็นการจากลาทั้งที่ยังรักกันอยู่นั่นเองนะคะ
งานนี้คุณแฟนคลับไปไม่ถูกจริงมืนตึ๊บเอาจริงว่าตกลงแล้วเลิกกันเพราะอะไรนะฮะ
แต่ก็ได้แต่เป็นห่วงอย่างห่างนะคุณส่งกำลังใจให้กันแบบท่วมท้นเลยทีเดียว
ล่าสุดเนี่ยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาบันเทิงไทยรัฐของเราได้ติดต่อกันไปนะครับ

บอกว่าการเลิกรากันเนี่ยเป็นปัญหาจากครอบครัวของฝ่ายชายนะฮะ
แลนแต่งงานที่เคยคิดเอาไว้ว่าจะเกิดขึ้นมันไร้วี่แววคุณ
นอกจากจะไม่มีเลิกแต่งงานนะคะ
อันนี้ตามที่ข่าวที่คุณเมย์ได้ให้ไว้บอกว่า
เลิกเนี่ยถ้าจะได้จริงรอไปอีกสามปี
ตอนนี้คุณเมย์สามสิบหกอีกสามปีผู้หญิงเรา
โอ้โหเกือบจะแตะหลักสี่แล้วนะ

อีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้ช่วงนี้คือ

ด้วยกันเนี่ยไม่ได้หรอกเดี๋ยวตีกันตายพอดี
ตอนนั้นช็อกจนถึงขั้นร้องไห้ต่อหน้าคุณพ่อคุณแม่

เคยถามคุณแม่ของคุณเจเหมือนกันว่าไม่ชอบอะไรเธอหรือเปล่า
แต่ว่าครอบครัวฝ่ายชายยืนยันค่ะว่าไม่มีอะไร
อย่างที่ได้ฟังคุณพ่อให้สัมภาษณ์ไปเมื่อสักครู่
คุณพ่อบอกว่ากับเมย์เองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ
แต่นี่แหละค่ะก็หากว่าอีกเรื่องหนึ่งที่กังวลใจอยู่
ก็คือว่าหากว่าครอบครัวของคุณเมย์เองเนี่ยเรียกสินสอดแพง

แม้ว่าฝ่ายชายเองไม่อยากเลิก
แต่ว่าทุกอย่างมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย
ความรักอย่างเดียวมันไม่พอจริงนะครับคุณ
เธอก็เลยขอยุติความสัมพันธ์เอาไว้
นี่ก็ยังประจวบเหมาะกับไอจีของพี่สาวคนสนิทด้วยนะ
คุณหนิงปณิตาบอกว่าความรักเนี่ยไม่ใช่เรื่องของคนสองคน

บอกว่าพี่หนิงจะดูแลเมย์ตามที่ให้สัญญาเอาไว้
ข้อความนี้ก็ดูจะเป็นการยืนยันสาเหตุการเลิกราอีกหนึ่งเสียงนะคุณว่า
การเลิกราครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับเธอสองคนเท่านั้น

คือไม่ใช่ว่าหมดรักกันแล้วเลิก ด้วยอืม
ก็คือเรื่องของความรักมันก็เป็นองค์ประกอบสำคัญ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรื่องของครอบครัวมันก็สำคัญมาก
ตอนแรกคิดเอาไว้ว่าเป็นเรื่องของระยะทางหรือเปล่า
ว่าตอนนี้เจเองก็ต้องฝึกซ้อมอย่างหนักที่หลีกที่ญี่ปุ่นนะ
กำลังจะเกิดขึ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้

แล้วเกิดประเด็น แล้วมาช่วงนี้พอดีเลยทำยังไงไม่รู้เนี่ย

แต่คืออย่างที่บอกแหละคุณความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนจริง
แต่มันไม่ใช่ว่ารักอย่างเดียวแล้วจะสามารถไปจนตลอดรอดฝั่งได้